ไปดูเรื่องราวความน่ารักกันบ้างดีกว่าเปลี่ยนอารมณ์คุณผู้ชมฮะ
ไปเจอกับเด็กน้อยคนหนึ่งอายุเพียงแค่สิบเอ็ด สิบเอ็ดขวบเท่านั้น
แต่สามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้ด้วย
น่ารักจริงเขาทำอะไรไปดูกันครับ
นี่นี่ไปเจอกับหนูน้อยคนนี้ครับสิบเอ็ดขวบ
เด็กชายวันนุวันเชื้อบัวหรือว่าน้องเนส
หนูน้อยจอมขยันฮะ ขยันยังไงอะ
เขาบอกว่าใช้เวลาว่างช่วงปิดเทอมเนี่ย
ด้วยการใช้ปากกานะ ปากกา
แล้วก็เขียนวาดรูปการ์ตูนลงบนกระเป๋าผ้าครับ
นี่เป็นลายอย่างนี้เขียนลงลายเอาไว้ก่อน
แล้วเดี๋ยวค่อยลงสีลงเงาลงไปอีกทีหนึ่ง
ก็คือเอาดินสอวาดก่อนแล้วปากกาเขียนทับเลย
นั่นไง ใช่ครับ แล้วก็ลงสี
แล้วสามารถสร้างรายได้ช่วยเหลือครอบครัว
เพราะเอาไปขายในอินเตอร์เน็ต เยี่ยมเลย
เอ้าน้องเนสเขาเล่านะครับว่าตอนนี้เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า
ที่โรงเรียนอนุบาลสุโขทัย
ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมพอดีจึงอยากมีรายได้พิเศษ
เพื่อที่จะแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของคุณพ่อคุณแม่
และด้วยความที่ชอบวาดรูปอยู่แล้วไง
ก็ได้ลองวาดวาดรูปลงบนกระเป๋าผ้า
เดี๋ยวนี้ใครเขาก็ฮิตใช้กระเป๋าผ้ากันนะ อะเขาก็เริ่มจากการใช้ดินสอเนี่ยวาดเป็นแบบโครงไว้ก่อนอย่างที่น้องใบตองบอก แล้วเขาก็ค่อยนำปากกาเขียนผ้าเนี่ยนะที่เอาไว้ใช้เขียนผ้าโดยเฉพาะนะ ใช่ค่ะ อืมค่ะ
ลงลายอีกครั้งหนึ่งให้ลายมันชัด
เขาคิดเอาเอง จินตนาการของน้องเขาล้วนๆมันดียังไง
เออใช่แล้วล่ะครับลูกค้าเขาก็ชอบก็เลยสั่งซื้อกันเพียบเลย
แต่ละชิ้นน้องเนสเขาใช้เวลาวาดประมาณสักสามสิบนาที
ครึ่งชั่วโมงก็ได้แล้ว ไปถามคุณแม่คุณแม่นี่ยืนยิ้มเลย รวดเร็ว
เห็นลูกวาดภาพยิ้มเลยยิ้มเลย เนี่ยครับนางสุวิมลยิ้มพินฮะ
คุณแม่ของน้องเนสบอกกับทีมข่าวตลอดข่าวนะว่าน้องเนสเป็นเด็กที่ชอบวาดรูปมาก
ตัวเธอเลยไปซื้อกระเป๋าผ้าดิบมาให้ลองเขียนดูแล้วก็นำไปขายให้กับคนใกล้ตัวในราคาที่ไม่แพง เก้าสิบเก้า บาท
แบงค์ร้อยมีเงินทอนอะ นั่นน่ะสิ
พอขายครั้งแรกได้เงินมาโอ้ยน้องดีใจโอ้ใครก็ดีใจเด็กอะเนาะเวลาทำรายได้สามารถสร้างรายได้ด้วยตัวเอง
มีเงินเข้ากระเป๋าจะมากจะน้อยอันนี้ก็ไม่ว่ากันแต่พอได้เงินมาก็ดีใจแล้ว
ใครสนใจอยากจะไปอุดหนุนก็สามารถติดต่อกันได้นะเอางี้ละกัน
ผมขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ให้เลยว่าแฟนข่าวตลอดข่าวเราเนี่ยใจร้อน
อยากโทรศัพท์คุยเลยดีกว่า ใช่มันง่ายดี
เนี่ยฮะ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ห้า เก้า หก ศูนย์ เอาละถ้าสนใจก็ลองโทรไปสอบถามไปพูดคุยกันดู
อันนั้นคุณแหละน้องเขาก็แบ่งเวลาในการทำ

แต่เยอะจริงใครอยากอุดหนุนก็ไปอุดหนุนน้องเขาได้นะคะ